สัปดาห์นี้ช่วงนี้มีเรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญ ยังเป็นเรื่องของวัคซีน
แต่ว่าที่เป็นประเด็นร้อนไม่น้อยกว่ากันคือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
วัคซีนนั้นเป็นความเป็นไปของผู้คนในปัจจุบัน แต่การแก้รัฐมนูล
เป็นความเป็นไปของชาติบ้านเมืองในอนาคต ฉะนั้นเรื่องของการเมือง
ว่าด้วยเรื่องการแก้รัฐมนูลเนี่ย เราเบื่อไม่ได้ครับ
เราต้องให้ความสำคัญและติดตาม วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้
รัฐสภา รัฐสภาหมายถึงทั้งสสทั้งสว
ก็จะเปิดประชุมเพื่อพิจารณาญัตติ การแก้ไขรัฐมนูล
เป็นการประชุมร่วม เพราะว่ารัฐมนูลปีหกศูนย์
เขาเขียนไว้ว่า ยัตติใดเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ต้องพิจารณาพร้อมกันในที่ประชุมร่วมของสองสภา ที่เรียกกันว่าประชุมร่วมรัฐสภา
ทีนี้มาดูเพื่อให้ทำความเข้าใจง่าย การเสนอร่างแก้ไขรัฐมนูลคราวนี้
พรรคการเมืองเขาร่วมกันเสนอเกือบทุกพรรคเลยครับ ถ้าแยกเป็นประเด็นแยกเป็นญัตติออกมาก็หลากหลาย
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบสามร่าง ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพและท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายได้จะตามเรื่องถูก
ผมขอจำแนกให้เห็นภาพชัดว่า ประเด็นหลักๆที่เขาเสนอให้แก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้าง
ประเด็นที่หนึ่งเขาเสนอให้แก้ไขระบบเลือกตั้ง
ทุกวันนี้ระบบเลือกตั้งใช้บัตรใบเดียว เขาต้องการแก้ให้เป็นบัตรสองใบ
เหมือนที่เคยใช้มาตั้งแต่รัฐมนูลปี สี่สิบ ท่านจำได้ไหมครับ
เวลาเราเข้าครูหา เราเขาก็จะให้บัตรเรามาสองใบ
ใบหนึ่งเลือกสอสอเขตใบหนึ่งให้เลือกพัก
แล้วใบที่เลือกพักเนี่ยเขาเอาคะแนนไปคำนวณออกมาเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
สมัยนั้นเรียกกันติดปากว่าสอสอปาร์ตี้ลิสต์
ทีนี้การใช้บัตรสองใบเนี่ยมันจะส่งผลให้พักที่ได้คะแนน
สอสอเขตมากยิ่งได้สอสอบัญชีรายชื่อมาก
มันไม่เหมือนกับบัตรใบเดียว ถ้าจำกันได้เนี่ย
ตอนนั้นพักไทยรักไทย ตอนเลือกตั้งปีสี่แปด
ชนะถล่มทลายในการเลือกตั้งได้มาสอสอสามร้อยกว่าคน
ก็เพราะระบบบัตรสองใบนี่แหละ สามารถจัดตั้งรัฐบาลพักเดียวได้
เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์การเมืองไทย ทีนี้ถ้าดูว่า
การเสนอให้แก้ระบบเลือกตั้งบัตรเลือกตั้ง มีพักไหนเสนอบ้าง
ตอบว่าเกือบทุกพักครับ เกือบทุกพักเสนอเรื่องนี้กันหมด
มันจะต่างกันในข้อปลีกย่อย คือ
เสนอวิธีการคิดคำนวณที่ต่างกัน ต่างพรรคต่างเสนอวิธีการคิดคำนวณที่คิดว่า
จะเข้าทางพักของตัวเองให้มากที่สุด อ่าทำไมถึงต่างกัน
ถ้าใช้บัตรเลือกตั้งสองใบเหมือนรัฐมนูลปีสี่ศูนย์
และคิดคำนวณแบบเดียว บางพักที่เคยได้อันนี้สงฆ์
จากการเลือกตั้งบัตรใบเดียวเหมือนที่ผ่านมา เขาจะเสียเปรียบเลยครับ
อย่างเช่นพักอนาคตใหม่ พักอนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้ว
ตอนนี้กลายมาเป็นพรรคก้าวไกล เขาได้สอสอมาแปดสิบกว่าคนตอนนั้น
ทั้งทั้งที่เกือบจะไม่มีสอสอเขตเลยมีก็น้อยมาก
ถ้ามาใช้บัตรสองใบ พักเก้าไกลจะไม่ได้อานิสงส์
เหมือนกับบัตรใบเดียวนี่ยกตัวอย่างนะ ส่วนพรรคเล็กพรรคจิ๋ว
ที่ตอนนี้มีสอสอพักละคนพักละคนพักละคน
อันนี้สงฆ์จากการใช้บัตรใบเดียว แล้วเอาตัวเลข มาคำนวณกัน
แล้วก็ได้สอสอพักละคนพักละคนเนี่ย
การคิดคำนวณที่พักแบบนี้เนี่ย
มันมีเรื่องพิษดารเยอะท่านจำได้ไหมครับ
พักที่ได้คะแนนเจ็ดหมื่นกว่าก็ได้ได้พักได้พักละคน
ได้มาหนึ่งที่นั่งเอาพักที่ได้คะแนนสามหมื่นกว่า
ก็ได้สอสอพักละคนเท่ากัน มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ
ฉะนั้นถ้าเขาแก้เรื่องนี้ได้เนี่ย สถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เห็นอีก
ประเด็นการเสนอให้แก้ระบบเลือกตั้งเนี่ย เรื่องนี้น่าจะแก้ได้
บัตรเลือกตั้งนี่เพราะอะไรครับเพราะทุกพักเสนอ
และที่สำคัญคือพรรคพลังประชารัฐเสนอด้วย ถ้าพรรคพลังประชารัฐเสนอด้วย
ฝ่ายค้านก็เอาด้วยพักอื่นเอาด้วยสวถ้าเห็นว่าพักพลังประชารัฐเสนอด้วย
เขาก็คงไม่ขัดข้อง อันนี้น่าจะผ่านได้
ถัดมาคือเสนอแก้อำนาจสว หรือที่เรียกกันว่าปิดสวิตช์สว อันนี้ก็คือแก้ไม่ให้สวร่วมโหวตนายกเหมือนที่บทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญปีหกสิบระบุไว้
ปิดสวิตช์สวร่วมโหวตเลือกนายก คือการให้เลือกนายก
เลือกกันในหมู่สอสอที่ประชาชน
เลือกมาเท่านั้น ผู้แทนราษฎรเท่านั้นที่จะเลือก
นายกได้ เหตุผลข้อนี้ฟังกันมานานแล้วนะครับว่าการใช้อำนาจการให้อำนาจสวร่วมเลือกนายกได้ มันก็เหมือนเปิดทางให้ผู้มีอำนาจ ที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ได้สืบอำนาจต่อ ไปอีกหนึ่งสมัย เพราะการเลือกตั้งสมัยหน้าถ้าแก้ไม่ได้สวชุดนี้ก็จะโหวตร่วมนายกได้อีกหนึ่งสมัย แล้วสวชุดนี้ก็
มีอำนาจชุดนี้ ทีนี้พรรคไหนบ้างล่ะที่เสนอให้แก้ประเด็นนี้ อันนี้ก็แทบทุกพรรคแหละครับ ยกเว้นพรรคพลังประชารัฐ อ้าวทีนี้ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่เอาด้วยพรรคพลังประชารัฐไม่แตะเรื่องอำนาจสว สุดท้ายขึ้นมา มันจะไปได้ไหมล่ะครับเพราะสวเขาจะไม่เอาด้วย เอามากลับมาดูประเด็นที่สามก่อน
เพื่อยกร่างรัฐมนูลใหม่ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เคยล่มกลางสภาไปแล้วในการ
โหวตวาระสามครั้งที่ผ่านมา ล่มเพราะว่าคุณไพบูลย์นิติตะวัน
เสนอถึงประธานสภาให้ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าญัตติการเสนอแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านวาระสองวาระสามไปแล้วตอนนั้นเนี่ย
ยังไม่ได้ทำประชามติขอความเห็นชอบจากประชาชน ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ย
ต้องนำไปทำประชามติเสียก่อน สุดท้ายทั้งสวและพรรคร่วมรัฐบาล
เขาก็ปลอดภัยไว้ก่อนคือ ปล่อยให้ล่มเสียในวาระสาม
ไม่ประสงค์จะออกเสียงกันเยอะแยะ อ้าวทีนี้ คราวนี้
คราวนี้พักเพื่อไทยกับพักเก้าไกล เขาเห็นว่าควรจะเสนอเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าประเด็นนี้มาจนถึงวันนี้ประธานชวนหลีกภัย
ท่านท่านยังไม่บรรจุ เพราะเกรงว่าจะขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งท่านประธานชวนก็บอกว่านี่เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา
ท่านไม่ได้ทำตามคำสั่งใครทีนี้ประเด็นที่สี่
ประเด็นที่สี่เนี่ยมันใกล้เคียงกับประเด็นที่สามครับ คือเขาขอแก้ไขมาตราสองห้าหก
มาตราสองห้าหกคือแก้หลักเกณฑ์ที่จะแก้รัฐมนูลอันนี้ใกล้เคียงกัน
ประเด็นนี้พักประชาธิปัตย์เป็นผู้ชูธงนำ พรรคภูมิใจไทยกับพรรคชาติไทยพัฒนา
ร่วมสนับสนุน ทั้งหมดนี้คือสี่ประเด็นหลักๆในสิบสามร่าง
ถามว่าเนื้อหาหลักๆเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไง ประเด็นไหนสำเร็จประเด็นไหนไม่สำเร็จ
ตอบอีกทีนึงว่า ประเด็นที่จะผ่านด่านสวได้ประเด็นเดียว
ร่างเดียวคือร่างที่เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐ คือร่างที่ไม่แตะอำนาจสว
ภัยบูลมั่นใจร่างพลังประชารัฐผ่านฉลุย
ย้ำอีกทีนึงว่าทำไมสวจึงเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายของการแก้รัฐมนูล
ก็เพราะว่ารัฐมนูลปีหกศูนย์ เขากำหนดไว้ว่าการแก้รัฐมนูลเนี่ย
ถ้าจะผ่านได้ต้องให้เสียงสวหนึ่งในสามคือแปดสิบสี่เสียงเห็น
ถ้าสวโหวตให้ไม่ถึงแปดสิบสี่เสียงแก้ไม่ได้นะครับ
ประหลาดไหมล่ะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าเสียงข้างน้อยชนะเสียงข้างมาก
แล้วถ้าผลออกมาเป็นอย่างนี้ คือแก้กันทั้งที
ยังแก้เรื่องอำนาจสวไม่ได้ปิดสวิตช์สวไม่ได้
สวยังจะเลือกโหวต โหวตเลือกนายกได้อีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ถามว่านักเคลื่อนไหวและประชาชนที่เขาสนใจเรื่องของประชาธิปไตย
เขาจะยอมไหมล่ะครับ วันนี้ก็เห็นมีหัวข่าวนี้นำร่องมาแล้วนี่
ม็อบนัด ยี่สิบสี่ มิถุนายน คือหลายจุด ที่ทำเนียบด้วย
แก่นำผู้ชุมนุมเขาประกาศว่า เขาจะจัดกิจกรรมต่อเนื่อง
ไปจนถึงวันประชุมแก้ไขร่างรัฐมนูล เพื่อให้ประชาชนได้รู้สึกว่า
เรามีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็จะมีจัดกิจกรรมรณรงค์ล่ารายชื่อ
เพื่อไล่ระบอบประยุทธ์ควบคู่กันไปด้วย ฉะนั้นวันนี้ก็ขอปิดท้ายว่า
การแก้รัฐมนูลให้เป็นไปตามสิ่งที่ประชาชนต้องการนั้นเนี่ย
ไม่เคยมีครั้งไหนที่แก้ได้ โดยไม่มีแรงกดดันจากประชาชนนอกสภา
คราวนี้ก็จะต้องจับตาดูกันอีกทีนึง ว่าแรงกดดันจากประชาชนนอกสภา
จะทำให้มีการแก้มีการแก้รัฐมนูล
เรื่องการปิดสวิตช์สวสำเร็จหรือไม่ นี่คือเรื่องการบ้านการเมือง
ว่าด้วยเรื่องการแก้รัฐมนูลที่เราต้องให้ความสำคัญครับ